งานบวชงานบุญก็จะมีมโหรีกันสนุกสนานแหละครับ
แต่พอดีไปที่งานนี้เขาบอกว่าโมโหลีไม่มี
ก็เลยจัดให้กับยายท่านนี้โอ้โหสุดยอดแข็งแรงจังหวะ

โดนลิขสิทธิ์ ใช่ไหมต้องเลยต้องมาร้องเพลงช้าง

ทุกคนเขาก็เดินไปเงียบอะเนาะแบบว่าเดินวนรอบโบสถ์ใช่ไหม
แต่ยายยายจัดจัดเพลงช้างแบบเมดเล่

มโหรีไม่ต้องยายร้องเอง
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ

ในยุคโควิดแบบนี้การจะจัดแบบว่า
เอาง่ายงานบวชเนี่ยคนจะเยอะใช่ไหมแล้วมันยากอะ
แล้วทีนี้ยังไงดีล่ะจะไปจ้างแบบว่าโมโหลง

ใช่ไหมล่ะเอางี้ละกันจัดสบายแบบบ้าน
ยายก็กลัวว่าบรรยากาศเนี่ยมันจะมันจะแบบเออกร่อยใช่ไหมล่ะ
ยายก็เลยจัดเพลงช้างให้เลย
ชอบนะมีมีคุณยายอยู่ท่านเดียวด้วยนะ
แล้วสังเกตว่าคุณดูดิแกสนุกอยู่คนเดียว
คนอื่นนี่เงียบเดินเฉยๆมียายคนเดียวนี่แหละ
โมโหลีไม่ต้องยายจัดเอง
แล้วเพลงนี้มันสนุกขนาดนี้เลยเหรอคะ
บอกไว้ก่อนต้องขอขอบคุณเจ้าของติ๊กต๊อกนี้นะ
คนที่ชื่อว่าศักดิ์ชัย หก สี่ แปด ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่

ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่เป็นชื่อติ๊กต๊อกเขา

คือคลิปนี้เนี่ยพอเราดูแล้วทีมข่าวของเราต้องลงพื้นที่
เพื่อไปเจอกับยายอยากรู้ว่ายายเนี่ยแกชื่อเสียงเรียงนามอะไร

นี่ครับเราไปเจอกับคุณยายมาจริงพี่เอน้องใบตอง
ไปที่บ้านระกาตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
ไปเจอกับคุณยายจิตวารุนามอายุหกสิบสามปียายคนนี้แหละครับพี่เอ เนี่ย

อันนี้ไม่เหมือนกับตะกี้เลยอะ
ก็น่ารักนะ แล้วแกเนี่ยดูแข็งแรงมาก น่ารักอะ
จะบอกว่าเพลงช้างที่โด่งดังในงานบวชเนี่ย
แกเนี่ยตั้งใจร้องเพราะเห็นว่าในงานมันไม่มีแตรวง
ไม่มีวงมโหรีตัวเธอจึงร้องเพลง
แต่เธอนึกไม่ออกว่าจะร้องเพลงอะไรดี
แล้วตอนนั้นมันแวบขึ้นมา เพลงช้าง
ก็ช้างนี่แหละช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ลองช้างมันเป็นตัวโตไปวะแล้วดูนาคนาคยิ้ม
อย่างนี้เราเองตกใจและทึ่งในเรื่องของความแข็งแรงของยาย
ก็เลยอยากรู้ว่าที่แข็งแรงเต้นได้ร้องได้
แล้วเดินวนสบายใจได้อย่างนี้
ทำได้ยังไงมีเคล็ดลับอะไรบอกหน่อย
แกบอกว่าทุกวันแกกินน้ำพริกจิ้งหรีดครับ
เสียงเลยใส เออ อืม

ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับป่นจิ้งหรีด อร่อย คนละจิ้งหรีดตำจิ้งหรีดตำป่นจิ้งหรีด

คือตำป่นจิ้งหลีดอารมณ์แบบเป็นน้ำพริกจิ้งหลีดนะครับ
แล้วทานคู่กับผักสดปลอดสารพิษก็คือแกปลูกเองอะ นี่ล่ะ

ผมเคยไปถามผู้สูงอายุหลายคนที่อายุเยอะ

คือผมพูดค้างอย่างนี้ว่าผู้ใหญ่

เคล็ดลับนะส่วนใหญ่ทานน้ำพริกกับผักสด
หรือไม่ก็ทานปลาเยอะอย่างนี้จริงนะพี่เอนะ
แข็งแรงใช่และอายุยืน
สมองแกยังแล่นดีเลยจริงนะดูสิ ยังจำเพลงช้างแม่นอยู่เลย
ใช่ครับ นี่คุณยายนะจ๊ะ

งานบวชนะยังอยู่ในงานบุญกัน